รวงข้าวเป็นของเล่นจักษานที่ผู้ใหญ่นิยมทำให้กับเด็กผู้หญิง
เป็นของเล่นประเภทสวยงามที่ใช้ถือเล่น
มักทำจากใบลานหรือใบตาล
เพื่อเรียนแบบสีตามธรรมชาติของรวงข้าว
โดยการจะสารรวงข้าวให้มีความสวยงาม
จะต้องสารขัดลายพับไปมา
แต่จะต้องไม่พับทบจนแน่นมากเกินไป
เพื่อไม่ให้สารออกมาแล้วรูปร่างแบน
ต้องสารทบไปมาอย่างเป็นระเบียบ
ให้ได้ขนาดของช่อรวงข้าวตามที่ต้องการ
และจะต้องเผื่อส่วนของก้านไว้ให้เด็กถือเล่นได้
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน